กลับมาแล้วผมบอกเลยนะว่าตลอดข่าวสุดสัปดาห์นี่คือรายการที่เป็นเหมือนสวรรค์ของนักชิมเลยนะ
ต้องค่ะเพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปกินกินแล้วก็กิน
ไม่ทำอย่างอื่นเลยกินกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินกิน
ตื่นมาแล้วก็นอนแล้วก็กินแล้วก็ดูตลอดข่าวไงคะ
สุดยอดนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมลงใต้ไปครับ
ไปทานขนมจีนแป้งสดสีสันน่ารับประทานมากเพราะว่าเป็นสีสันที่มันแปลกแหวกแนว
และที่สำคัญนะครับโอ้โหสีสันพวกนี้มาจากสีสันที่เป็นธรรมชาติ
เป็นแบบสมุนไพรล้วนเลยใช่ไหม
ถูกต้องแล้วครับนี่เลยเส้นขนมจีนสีสันสวยงามที่เห็นอยู่นี้คือ
เส้นขนมจีนแป้งสดสูตรนครนะครับใจกลางเมืองยะลาเลยครับ
ของร้านนครโภชนาเป็นขนมจีนเส้นสดที่ทางร้านเขาก็โชว์การผลิตให้ได้ดูกันด้วยนะ
อกย้ำถึงความสดสะอาดถูกหลักอนามัยและที่สำคัญต้องกินไปพร้อมกับไก่ทอดแบบนี้ ใช่
ผลิตภัณฑ์นี่เขาจัดเรียงอย่าง สวยงาม สะอาดสะอ้านนะ
สุดยอดเลยครับขนมจีนเส้นสดที่นี่เดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรวิธีการทำของเขานะครับ
ผมบอกเลยว่าพิถีพิถันทุกขั้นตอนนี่คือแป้งขนมจีนที่เขาทำการหมักเรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วล่ะครับจากนั้นนะครับก็มาบีบกันแบบสดเลยเดี๋ยวจะได้เห็นขั้น

สีแดงมาจากดอกกะลำ เป็นไงล่ะ มีที่มาที่ไปนะครับจากธรรมชาติทั้งนั้น อ๋อเหรอ เออ
สดสะอาดถูกตามหลักศาสนาอิสลาม

ขายเส้นขนมจีนสดอย่างเดียว
เส้นขาวก็มีแบบเป็นเข่งเป็นกิโลนะ

ส่วนเส้นแบบมีสีขายกิโลกรัมละห้าสิบบาท
เขาบอกว่าแค่ขายเส้นอย่างเดียวแบบนี้เนี่ยนะ
รายได้เฉลี่ยก็ เก้าพัน บาทต่อวันแล้ว

และถ้าขายเป็นชุดพร้อมกับน้ำยาเนี่ย

ยกเว้นน้ำยาปูแพงขึ้นมานิด

เคยเจอน้ำยาปูแบบแพงกว่านี้อีกนะ

ขายเอาแบบเป็นชุดแบบนี้ทั้งน้ำยาทั้งเส้นเนี่ย

ร้านนี้เปิดขายตั้งแต่หกโมงเช้าไปจนถึงห้าโมงเย็น

คนยาลาคนยาลาอย่าเพิ่งไปซื้อ ไปซื้อวันอื่น

ไปกันได้เลยนะครับร้านนครโภชนามาเรียม

นะถนนพิพิษพักดี

ในเขตเทศบาลนครยะลา

เขาน่าจะเห็นหรือถ้าไม่เห็นบอกหน่อยก็แล้วกัน

เอาไก่ทอดด้วย ขนมจีนแบบนี้ ต้องกินกับไข่ทอด
น้ำยาใต้อย่างนี้นะต้องกินกับไก่ทอด

ท้องดิฉันเนี่ย กรอบ ทำไม

คุณผู้ชมก็ส่งไลน์กันมาว่าน่ากินมาก
ขนมจีนสีสวยมากนะคะ
รวมไปถึงมีหนึ่งท่านส่งมาคุณบงกฎ

แต่ว่าถ้าอยู่ชนบุรีแล้วไม่รู้จะทานอะไร
วันนี้มีเมนูเด็ดมาแนะนำด้วยเอาใจคนที่ชอบทานเมนู
เพราะว่าแต่ละอย่างจะต้องสดสะอาด
แล้วก็ต้องใช้แบบวิธีการปรุงที่มันแบบได้มาตรฐานด้วยนะคะ
ร้านนี้ที่จะพาไปเนี่ยถูกอกถูกใจลูกค้าทุกเพศทุกวัยเลย

แต่ว่าโอ้โหคนที่มากินเนี่ยติดอกติดใจกันถึงขั้นว่า

ไกลขนาดไหนลึกขนาดไหนก็ต้องไปกิน
แสดงว่าไปกันเลยอร่อยเด็ดแน่นอน
ถูกต้องค่ะไปดูกันเลยที่จังหวัดชนบุรี
ถ้าพูดถึงแหล่งอาหารซีฟู้ดยอดนิยมแล้วก็
ชนบุรีเป็นอีกหนึ่งจังหวัดของบรรดาคนรักอาหารทะเลที่นิยมมากันนะคะ

เพราะเสียงลือเสียงเล่าอ้างบอกต่อ
ต่อกันมาว่าย่านนี้มีร้านอาหารตามสั่ง
โด่งดังไปจนถึงเชียงรายกันเลยทีเดียว
วงการนักชิมรู้จักกันดีในนามซีฟู้ดห้องแถว

อยู่ในห้องแถวเก่าแก่กลางเมืองชนบุรี
ป้าอ่อนก่อกวนร้านอาหารตามสั่งที่มาแรงสุด
เรื่องเมนูซีฟู้ดต้องยกให้ป้าอ่อนคนนี้
เจ้าของร้านและแม่ครัวมือหนึ่ง
ไม่ว่าจะเป็นเมนูต้มผัดแกงทอด
ล้วนแล้วแต่ต้องผ่านฝีมือของป้าอ่อนทุกจาน

ส่วนมากใครจะมากินข้าวก็บอกว่ามากินข้าวร้านป้าอ่อน
ป้อนก็เลยว่าเออให้เขาทำโลโก้ขึ้นมาบอกว่า

กวนหมายคนจีนเขาบอกหมายถึงที่กว้าง

มันมีสามตรอกซอกซอย
ร้านป้าอ่อนเป็นจุดหมายของบรรดานนักชิม
ทั้งคนในพื้นที่และต่างจังหวัดนะคะ
เพราะว่าป้าอ่อนนั้นให้วัตถุดิบล้นจานทุกเมนู
และต้องใช้ของสดของดีเท่านั้น
อย่างนี้เลยกั้งทอดกระเทียม
ที่ให้เนื้อกั้งสดตัวโต
คลุกเคล้าให้เข้ากับพริกไทยและกระเทียม
ส่งกลิ่นหอมชวนหิวสุด
ต่อด้วยหอยเชลผัดชา
หอยเชลนั้นมาแบบจัดเต็ม
รสชาติถึงพริกถึงขิงจัดจ้านลงตัวเป็นที่สุด
มาถึงเมนูผัดผงกะหรี่ทะเลรวมราดข้าว

ราดมาบนข้าวสวยร้อน
แทบจะมองไม่เห็นเขาเลยล่ะค่ะ
และตบท้ายด้วยแกงป่าปลาเห็ดโคน

รสชาติจัดจ้านสดตอนร้อนคล่องคอสุด

รสชาติก็ใช้ได้นะคะเข้มข้นดี
ให้ปริมาณเยอะมากเลยก็คุ้มค่านะคะ

คือปกติคือเคยไปกินอย่างนี้ค่ะ
มันก็จะแบบมันเลี่ยนเป็นบางเจ้า
อันนี้ของป้าอ่อนเขาจะไม่เลี่ยนนะคะ
อร่อยค่ะแล้วก็ให้เยอะด้วย
รสชาติอร่อยมากแล้วป้าเป็นคนใจดี

เพราะเพื่อนชอบทานของอร่อยทานอาหารทะเลค่ะ
คือบางครั้งเราต้องจำข้อมูลลูกค้ามันก็ดี

แต่พยายามพยายามเน้นหน่อยว่า
คนนี้ไม่ชอบหวานนะไม่ชอบมันนะไม่ชอบเผ็ดนะ

เรามีหน้าที่ทำทำให้มันดี
ถ้าเขามากินครั้งแรกแล้วก็ตามมาครั้งที่สอง
ติดเลยนะแสดงว่าผ่าน
ความพยายามในการจดจำรายละเอียดของลูกค้า
แต่ละคนถือเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะคะ
เพราะการทำให้ถูกใจลูกค้าไม่ใช่เรื่องง่าย
แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากเกินไปสำหรับป้าออนค่ะ
แม้จะเหนื่อยแต่ก็ต้องสู้
เพราะเบื้องหลังรอยยิ้มและใบหน้าเปื้อนเหงื่อนั้น
ยังมีอีกหนึ่งชีวิตที่รอความหวังจากป้าออน
ลูกชายผู้เป็นเด็กพิเศษคนนี้ล่ะค่ะ
ที่เป็นพลังและกำลังใจสำคัญ
คอยผลักดันให้ป้าอ่อนสู้มาตลอด

ต่อสู้ทุกอย่างเพื่อตัวเองกับลูก

ถึงเขาจะเป็นเด็กพิเศษก็คือกำลังใจของของป้าอ่อน
ท้อท้อมากแต่ถอยไม่ได้
ถึงจะเหนื่อยแต่ป้าอ่อนก็สู้ไม่ถอยค่ะ

ก็คือการได้ทำอาหารอร่อยให้ลูกค้าได้ทาน
บางคนลงทุนเดินทางมาไกลจากต่างจังหวัด
เพื่อมาทานรสมือป้าอ่อนโดยเฉพาะเลยค่ะ

ก็มาที่ในใจกลางตลาดชนบุรีนะคะ
ใครที่ชื่นชอบอาหารทะเลต้องไปลองทานสักครั้งนะคะ
รับรองเลยว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
อยากกินอาหารทะเลสดใหม่มาร้านป้าออดนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน
ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะใครชอบอาหารทะเลแบบตามสั่ง
อะไรง่ายอร่อยไปเลยร้านนี้ขอปูผัดผงกะหรี่ค่ะ

นึกว่าจะสั่งสองเผื่อเราด้วย

เดี๋ยวจะพาลงใต้บุกไปยังภูเก็ตไปร้านนี้ให้ได้เลยล่ะครับ

เขาบอกเลยนะว่าถ้าไปภูเก็ตแล้วไม่ได้ไปกินร้านโกสงแสดงว่าไปไม่ถึง
งั้นเดี๋ยวไปครับช่วงหน้านะคะอืม